สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ ที่ที่ว่างอยู่นะคะท่านผู้ชมคะยังมาไม่ถึง
ถูกต้อง อ่าเอานี่ค่ะมาดูข่าวแรกนะคะนี่ค่ะอยู่ที่หน้าหนึ่งค่ะจัดระบบขนส่งฟรีรองรับประชาชนมาร่วมพิธีถวายพระเพลิงรัชกาลที่เก้าค่ะ
ก็คือนั่นก็คือทุกภาคส่วนนะคะก็เตรียมรองรับขึ้นมหาชน
คุณผู้ชมค่ะเพราะว่ามั่นใจแน่นอนค่ะว่าต้องมาเยอะแน่ๆ
สั่งทั้งการลดค่าโดยสารนะคะ
แล้วก็บขศว่าจะจัดรถเวียนรับส่ง
แล้วก็เปิดลานจอดรถบางส่วนให้จอดทั้งฟรี
แล้วก็ทั้งตรงที่เป็นรถที่จอดรถของรถไฟฟ้า

ทั้งสายสีม่วงสีน้ำเงินแล้วก็ที่สนามบินสุวรรณภูมิบางส่วนด้วยค่ะ

ทุกหน่วยงานในสังกัดได้ประกาศจัดให้รถโดยสารทุกประเภท
มารองรับคลื่นมหาชนทั่วประเทศ
ที่จะเข้ามาร่วมงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
มณฑลพิธีที่ท้องสนามหลวงนะคะ
รถไฟแห่งประเทศไทยก็จะเพิ่มขบวนรถเร็วพิเศษ
ด้วยการเพิ่มที่ผู้โดยสารชั้นสาม
จากต่างจังหวัดและขบวนรถดีเซลลางจากเขตปริมณฑล

รวมทั้งพ่วงตู้โดยสารเพิ่มไปกับขบวนรถด่วน
ขบวนรถเร็วที่มีเป็นประจำอยู่แล้วด้วย
ซึ่งก็จะเป็นช่วงระหว่าง ยี่สิบสามถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้นะคะ
ซึ่งขณะนี้ที่บริษัทขนส่งบขศลดค่าโดยสารลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้วย

ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบเก้า ตุลาคมเลยค่ะ
โดยการลดค่าโดยสารนี้ใช้ได้กับรถบขศในเส้นทาง
ที่มีระยะเกินสามร้อยกิโลเมตรขึ้นไป
ทุกเส้นทางมาตรฐานตั้งแต่เวลาเที่ยงคืนของวันที่ ยี่สิบห้า ตุลา
กระทั่งถึงวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะถึงเที่ยงคืนวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาเลยค่ะ
ซึ่งก็คือตั้งแต่ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า นี่ก็คือทั้งอาทิตย์ไปเลยเนี่ยนะคะ
นอกจากนี้ค่ะยังรวมผู้ประกอบรถร่วมด้วย
ก็จะจัดชัตเตอร์บัตรให้บริการฟรีตั้งแต่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า เช่นกัน
ที่เส้นทางหมอชิดสองนะคะ
เที่ยวแรกออกตั้งแต่เวลา สี่จุดสามศูนย์ ตีสี่ครึ่งเนี่ย
เที่ยวต่อไปออกทุกครึ่งชั่วโมงมาที่มณฑลพิธีนะคะ
แล้วก็รวมทั้งจัดรถจอดฟรีบริเวณรับส่งผู้โดยสาร
ที่จะนำประชาชนเดินทางมาเป็นหมู่คณะ
ณบริเวณสถานีขนส่งผู้โดยสาร

ก็ห้าสิบคันแล้วก็ใต้ทางด่วน
ฝั่งตรงข้ามสถานีรถที่จตุจักรเนี่ยนะคะ
ก็คือสายเหนือร้อยคันตั้งแต่๒๕๒๙เช่นกัน
ตลอดทั้งวันสอบถามรายละเอียดไปที่ หนึ่งสี่เก้าศูนย์ ค่ะ

ประหยัดมีทั้งฟรีแล้วก็ลดราคาด้วย

สายเฉลิมรัฐมงคลหรือว่าสายสีน้ำเงิน
สายฉลองรัชธรรมสายสีม่วงนะคะ
ในวันที่ ยี่สิบหก ตุลานั้นให้บริการฟรีทั้งสองสาย
และจะขยายเวลาเปิดไปจนถึงตีสองจากเดิมคือเที่ยงคืนใช่ไหมคะ
จนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาเลย
ลานจอดรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินก็ให้จอดฟรีในวันที่ ยี่สิบหก
แล้วก็อาคารจอดรถสถานีรถไฟฟ้าลาดพร้าว
แล้วก็รถไฟฟ้าสถานีศูนย์วัฒนธรรมตั้งแต่ตีห้าถึงตีหนึ่งจอดฟรีค่ะ
รถไฟฟ้าสายสีม่วงให้จอดฟรีในวันที่ ยี่สิบห้า นี้
ทุกอาคารจอดรถตั้งแต่ตีห้าถึงตีหนึ่งเช่นกัน
ส่วนที่สุวรรณภูมินะคะจอดได้ฟรีเหมือนกันค่ะ

ที่เขาให้จอดฟรีนี่ก็บริเวณกว้างอยู่สำหรับผู้ที่เดินทางมาทางเครื่องบิน
ตอนนี้ถ้าหากว่าต้องการทราบข้อมูลเพิ่มเติมก็ไปเลยนะคะ
ค่ะว่าตรงไหนฟรีตรงไหนลดบ้างค่ะ
กระทรวงคมนาคมก็เต็มที่เลยนะฮะค่ะ

ต้องบอกว่าน้ำท่วมกันเลยทีเดียวนะฮะ
ก็เมื่อวานนี้นี่แถวสำโรงนี่นะน้ำท่วมกันเลย
บ้านรถเมย์ บ้านในหมวยเล็ก
ใช่ห้าสิบจังหวัดนี่หนักอ่วมไปเลยทีเดียวนะคะ

เกือบจะทุกจังหวัดน้ำป่าก็ทะลักท่วมนะ

เมื่อวันที่สองตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ไปดูเลยนะคะหลังฝนถล่มติดต่อกันทั้งวันทั้งคืน
ทำให้มีน้ำป่าทะลักลงมาท่วมบ้านเรือ
ไร่นาในพื้นที่ตำบลผามองอยู่ตรง หมู่สาม
ก็แพร่ไง ใช่ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ริมลำห้วยเนี่ยก็ถูกน้ำท่วมชนิดเตรียมตัวไม่ทันกันเลยทีเดียวรวมสามสิบหลังคาเรือนกันเลยนะฮะ อ๋ออ๋อ
บางจุดน้ำท่วมสูงพวกสัตว์เลี้ยงนะก็โดนหมดทุกอย่างเลย
ทางเทศบาลบ้านปินนำแผงมากั้นไม่ให้รถที่ผ่านบริเวณวัดบ้านปินเนี่ย
หรือโรงเรียนเนี่ยบ้านปินเนี่ยที่น้ำท่วมเล็กน้อยเนี่ยประเดี๋ยวมันเกิดตกหลุมตกหล่มไปเนี่ย
นั่นไงไปดูปลาจีนบ้างนะหลังจากที่ฝนตกทั้งวันทั้งคืนเนี่ยนะฮะ
ก็ส่งผลให้น้ำป่าเนี่ยพื้นที่อำเภอสนามชายเขตเนี่ยจังหวัดฉะเชิงเซานะ
เข้าเขตต่อ ไหลทะลักเข้ามาท่วมพื้นที่นะตรงแถวอำเภอกบินบุรีนะฮะ
เป็นวงกว้างนะพวกแถว ห้าหมู่บ้านนะไม่ว่าจะเป็นตำบลตะเคียน
อีกหนึ่งหมู่บ้านก็โดนน้ำท่วมไปอีกยี่สิบครัวเรือนกันเลยทีเดียว
ระดับน้ำเนี่ยบางจุดสูงถึงห้าสิบเซนติเมตรประชาชนก็ต้องย้ายของกัน
หนีกันวินาศสันตโลรถยนต์นี่วิ่งไม่ได้เลยนะฮะต้องวิ่งตามไหลทางเนี่ยเท่านั้นถึงจะได้
วุ่นวายไปจนถึงเช้ามืดกันเลยทีเดียวไปดูจังหวัดสระแก้ว
ถนนหลายสายได้รับผลกระทบจากฝนที่ตกหนักติดต่อกันโดยเฉพาะ
ถนนสายสะแก้วเนี่ยเขาหิน เขาหินซ้อนนะคะซึ่งก็ก่อนถึงไฟแดงเนี่ย
ตำบล วังท่าช้างเนี่ยประมาณห้าร้อยเมตรมีน้ำท่วมสูงแถมมีกระแสน้ำเนี่ย
ไหลแรงทั้งขาขึ้นแล้วก็ขาล่องนะระยะยาวถึงสองร้อยเมตรเลยทีเดียวนะคะก็
ตอนนี้หน่วยงานกำลังเร่งแก้ไขช่วยเหลือชาวบ้านอยู่นะคะ
ล่าสุดระบายไม่ทันระบายไม่ทัน

จากภูเขาเนี่ยลงสู่แม่น้ำพองท่วมเอ่อนะฮะไหลเข้าไปท่วมสองหมู่บ้านกันเลยทีเดียวนะฮะ
ซึ่งก็อยู่แถวตำบลศรีฐาน
สูงห้าสิบเซนติเมตรไปจนถึงหนึ่งเมตร

ไม่ได้แล้วท่วมมิดหลังคากันเลยทีเดียว
ชาวบ้านก็จะต้องขนของหนีกันอยู่ขณะนี้นะคะ
ซึ่งชาวบ้านเนี่ยตรงแถว ด่านซ้าย

ที่ฝนตกหนักตลอดทั้งคืนเนี่ย
ทำให้แม่น้ำหมันเพิ่มระดับนะ
อย่างรวดเร็วถึงสองเมตรเลยทีเดียวนะฮะ
ก็ตอนนี้เนี่ยทางสพด่านซ้ายเนี่ย

ก็ได้ไหลลงสู่แม่น้ำหมันที่บ้านหมาก
ก็ไหลแรงด้วยกรุณานะฮะ

วันที่สามถึงวันที่หกตุลาคมนะ

กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่

ภาคกลางภาคตะวันออกแล้วก็ภาคใต้
รวมทั้งกรุงเทพมหานครนะฮะ

จากฝนที่ตกหนักแล้วก็ฝนที่ตกสะสม
ฉับพลันน้ำป่าไหลหลากด้วยนะฮะ

ก็อันนี้คือเขาจะบอกเราเป็นลูกไปพี่คือจริงยังไม่หยุดเลย
เพราะว่าพายุก็จะทยอยมาท่านผู้ชมที่อยู่ในที่ที่ต่ำ
แล้วมีภูเขาสูงล้อมรอบนี้ก็คือทางการเขาก็จะบอกให้
ยกของขึ้นที่สูงเตรียมไว้เพราะเราไม่รู้มันจะสะสมเมื่อไหร่
ต้องแน่นอนก็คอยฟังข่าวไว้เรื่อยนะท่านผู้ชมค่ะ
ตรงไหนบ้างนะคะที่ท่านผู้ชมที่บอกว่าน้ำท่วม
เมื่อกี้ที่ส่งมาคือสมุทรประการเนี่ยยังตกอยู่แล้วก็ทำท่าจะตกหนัก
เขาบอกนะตรงไหนเราจะได้ดูจะได้บอกข่าวกันว่าตรงไหนบ้าง
โดยเฉพาะต่างจังหวัดในกรุงเทพการสื่อสารเรายังเจอกัน
เรายังติดตามกันได้ง่ายยังท่วมถนนอะไรอย่างนี้

พิศนุโลกตรงวังทองนี่คือถ้ามีอะไรมันเหมือนมันที่ต่ำหรือไงนะ
โดนประจำเลยอะ เออ เอาไหนมาดูอันนี้นะคะท่านผู้ชมคะ ก็จะท่วมเลย
เรื่องคุณเสกคุณกาแล้วก็น้อง แซนวิช

ก็ยังไม่จบค่ะตอนนี้คุณเสกก็ออกมาพูดบ้างแล้วนะคะ
จากที่มีข่าวว่าคุณเสกนั้นก็เปิดตัวลูกชายนะฮะ
กับนางดาราสาวแซนวิชประพาดาเนี่ย
ว่าชื่อน้องลีอองนามสกุลสุขพิมายแล้วคุณการก็ออกมา
บอกว่าไม่ได้ใช้นามสกุลสุขพิมายนะคะ
อย่างนี้นะคะต่างนานาแล้วคุณเสกก็ลงโพสต์ไอจี
ว่านั้นไม่ได้คุยกับตู้เย็นอะไรกันไปนะฮะ

ประชาชนต่างลุ้นว่านางสาวแซนวิชประพาดาน

ตอนนี้แซนวิชนะยังไม่พร้อมจะชี้แจงใดนะคะ

ส่วนนางสาวอีฟซึ่งคุณการก็บอกว่า
เป็นแฟนคนปัจจุบันของคุณเสกเนี่ย
เป็นมิสมิสแม็กซิมปี สองพันเก้า
ก็ถูกการคุณการเนี่ยออกบอกว่าตอนนี้
เป็นคนปัจจุบันของคุณเสก

คุณผู้จัดการของคุณอีฟเนี่ยที่บอกว่าเป็นแฟนปัจจุบันไม่ใช่

พี่ต้องมีแผนผังก่อนนะพี่จะเข้าใจเรื่องนี้โอเค

คุณน็อตซึ่งเป็นผู้จัดการของคุณอีฟเนี่ย

คุณอีฟได้ยอมรับกับตนว่าจริง
คบหาดูใจกับเสกได้สามเดือน
ส่วนที่มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ว่าอีฟมีสัมพันธ์ลึกซึ้ง

อีฟยืนยันว่ายังไม่ได้ท้องแน่นอน
ข่าวต่างที่เกิดขึ้นนะก็ไม่ได้เครียดอะไรค่ะ
ส่วนต่อมาคุณเสกเขาก็โพสต์ในเฟซบุ๊คชื่อเสกโลโซ
หัวข้อไลฟ์ไลฟ์เลยว่าคุยกับปลาคาฟ

ชี้แจงเรื่องราวส่วนตัวที่กำลังเป็นข่าว

ใช้ชื่อว่าเด็กชายจอมเก้าโชติกวนิษฐ
สูจิบัตรนั้นเป็นชื่อของคุณพ่อน้องแซนวิช

ก็คือใช้นามสกุลทางฝ่ายผู้หญิงนั่นแหละ
โดยได้พูดคุยกันว่าต่อไปจะเปลี่ยนเป็นชื่อ
เด็กชายพัฒนศักดิ์สุขพิมายตามที่ตั้งใจไว้
จึงอยากออกมาชี้แจงแก้ข่าว
ความสัมพันธ์ของตนกับแซนวิชนั้น

การแต่งงานคงไม่เกิดขึ้นแต่ที่ผ่านมา
ผู้ใหญ่ฝ่ายหญิงได้เข้ามาพูดคุยกับตนแล้ว

ตนจะมีแฟนอีกคนนั้นใครจะไปรู้ได้

โหฉันคุณเสกเจ๋งว่ะ
อย่าพูดอย่าพูด คุณเสกเออเดี๋ยวเขามาต่อยอะไรอย่างเงี้ยเหรอไม่เอาไม่เอาคุณเสกอย่าทำคนแก่
ขณะนี้เรื่องการวิพากรอดีตภรรยาจะไปทำอะไรก็เรื่องของเขา
ตนเซ็นเอกสารต่างรวมถึงเช็คที่ต้องจ่ายค่าเลี้ยงดูให้ลูกไปแล้ว

ทางผู้ หญิงก็บอกว่าไม่เคย ได้ เออ แล้วยังไม่ เคยได้เป็นสิบล้านแล้วใช่ไหม
ส่วนค่าผ่อนบ้านให้อดีตภรรยาเดือนละสองแสน
โอ้โหต้นเท่าไหร่วะเนี่ย ซึ่ง
ดิฉันผ่อนเร็วๆไม่กี่หมื่นดิฉันยังหมดแรง
ซึ่งจะต้องผ่อนหมดในเดือนหน้าส่วนเรื่องเงินสิบสามล้านที่ยังติดค้างอยู่นั้น
เสกกล่าวว่าไม่มีไม่หนีไม่จ่าย

ผู้สื่อข่าวรายงานว่าหลังจากไลฟ์เปิดใจแล้ว
ให้แฟนคลับรับรู้ความเคลื่อนไหวนะคะ
เสกก็ได้โพสต์คลิปเพลงชื่อว่าพรมลิขิต

เดี๋ยวฉันขอทำแผนผังก่อนนะพี่ฉันงงหมดแล้วใครเป็นใคร

ทำไมมันอีลุงตุงนังได้มากขนาดนี้เลย
เดิมนี้เป็นการแล้วก็ต้องมาเป็น
เป็น เป็น แซนด์วิช ทำแผนผังทำ แผนผัง
แซนวิชทำเป็นขนมปังไว้แล้วก็เป็นอีฟ
อีฟนี่คือใคร อ่า การนี่มีลูกสามคน
อีฟยังไม่มีคนคนนี้มีคนหนึ่ง

การนี้มีสามคนตอนนี้อยู่อังกฤษ
โอเค เอาเถอะปล่อยเข้าไปเถอะ อุ๊ยพี่งงไม่เอาละ
คือชีวิตเนี่ยนะมันรู้จักการให้อภัย
มันก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะในเรื่องราวแบบนี้นึกออกไหม

มันน่าจะอภัยกันได้เหมือนอย่างที่เธอเอาไปให้ผัวเธอได้
เรื่องนี้มันอภัยยากที่สุดเพราะว่ามันตัดไม่ขาด
มันยึดว่าอะไรต้องเป็นของเรา มันยึดมั่นถือมั่นนะนะ
พอยึดว่าอะไรต้องเป็นของเราผัวก็เป็นของเราลูกก็เป็นของเรา

เกิดมากำอะไรมาก็ออกมามือ
มามือเปล่าไปก็ไปก็มือแปลงไง

แต่ตอนยังไม่ตายมันใช้เงินเยอะไงคะพี่ค่ะ
แต่ว่าอยากเล่าเรื่องนี้ดีกว่า

อันนี้ต้อง

ตอนนี้ไงเพิ่มเบี้ยยังชีพให้กับผู้สูงอายุหนึ่งร้อยบาทต่อเดือน
คุณพ่อดิฉัน คนได้หกร้อยก็ได้เป็นเจ็ดร้อย

พันหนึ่งก็ได้เป็นพันกับอีกหนึ่งร้อย

ทางรัฐภานายแพทย์เจต

ศกคณะกรรมาธิการวิสามัญ กิจการสภานิติบัญญัติแห่งชาติเนี่ยนะคะ

ก็ได้แถลงเกี่ยวกับเรื่องการประชุม
สนชว่าในวันที่ห้ามีการประชุม

นั่นก็คือพิจารณาร่างพรบผู้สูงอายุ
มี หก มาตรา โดยมีสาระสำคัญ
นั่นก็คือการนำเงินกองทุนจากภาษีบาป

หรือว่า สี่พัน ล้านบาทต่อปีเนี่ยนะ

ให้กับผู้สูงอายุที่มีอายุหกสิบปีขึ้นไป

เช่นคนที่มีอายุหกสิบปี
จากเดิมได้เบี้ยหกร้อยก็ได้เป็นเจ็ดร้อย
ซื้อโจ๊กได้ตั้งสามสี่วันกินตอนเช้า

คนที่อายุเกินเจ็ดสิบนะฮะ
จากเดิมได้เจ็ดร้อยก็จะเพิ่มเป็นแปดร้อย
แล้วก็ยึดจากบัญชีผู้สูงอายุที่ขึ้นทะเบียน
ยังชีพจำนวนอยู่มีประมาณสองล้าน

จะมากขึ้นเรื่อยแต่นี่เขาไม่มีบอกนะว่าพันหนึ่งจะได้เพิ่ม
ถ้าเกินแปดสิบค่ะจำนวนน้อยแล้ว พันหนึ่งพอแล้วแหละไม่ต้องเอาละเยอะแล้ว อะผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อย
แล้วก็ไม่ใช่ข้าราชการหรือว่าได้รับบำเน็ตบำนาน

มาเพิ่มค่าเบี้ยยังชีพจำนวน
สองพันสี่ร้อย ล้านบาทต่อปี
ส่วนที่เหลืออีก หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาท
จะถูกนำไปใช้เป็นสวัสดิการดูแลผู้สูงอายุ
อย่างเช่นการซ่อมแซมสร้างบ้าน

การดูแลผู้สูงอายุที่เป็นผู้ป่วยติดเตียง

แล้วก็การจัดกิจกรรมของชมรมผู้สูงอายุ
ซึ่งกระทรวงพัฒนาสังคม

เขาก็จะเป็นผู้ดูแลงบประมาณในส่วนนี้

เมื่อพ้นกำหนด สามสิบ วันนับ
ตั้งแต่วันประกาศพระราชกิจจานุเบกษา
ค่ะคือคนที่ชอบถามว่า
เสียภาษีไปทำอะไรก็เรื่องแบบนี้แหละค่ะ
เพราะว่าอย่างคนเขาคนแก่คนที่เขาทำงาน

พอเขาแก่ลงเนี่ยก็เสียภาษีให้รัฐพอแก่ลง

เพราะว่าเราไม่ได้เสียภาษีเยอะนะพี่

พี่เสียภาษีทำงานทำงานร้อยหนึ่ง

เอาฝรั่งเนี่ยนะยุโรปทั้งหมดเนี่ยนะสมมุติทำมาร้อยเนี่ย
จ่ายให้รัฐบาลเจ็ดสิบ ใช่แต่ถ้าเกิดคุณมีลูก ลูกคุณเรียนฟรีไปเรื่อยหมดเลย ยาวไปเลย อย่างน้อยห้าสิบ
ไม่ต้องแบบเสียค่าเล่าเรียนเลย นี่คือเหตุผลที่เสียภาษีแพง

เพราะว่าเรายังมีระบบการจัดเก็บไม่ทั่วถึงเพราะเรายังมีรายได้ไม่เหมือนคนยุโรป
ทีนี้ก็เวลาต้องเสียภาษีถือว่าเป็นหน้าที่อันนี้ฝ่ายบัญชีที่ฉันบอกเองว่า
คุณเหมียวคะการเสียภาษีเป็นหน้าที่ค่ะ อย่าคิดเลี่ยง ค่ะ ค่ะ
นี่ก็ไม่ได้เลี่ยงเลยค่ะ ไม่เคยเลี่ยงค่ะ
อันนี้เนี่ยนะได้เบี้ยผู้สูงอายุเนี่ยนะยังไม่พอจ่ายภาษีเลย
เออพี่ม้าได้แล้วนี่เออแต่ถ้าพี่ยังมีรายได้อยู่
ช่วงหน้านะคะที่มีครูตบเด็กฟันล่วงนะคะ
เดี๋ยวใช่ค่ะพี่โดนย้ายแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูกัน

ใครนะยังว่างอยู่ ยังว่างอยู่
ใกล้ถึงแล้ว ถึงยัง

ร้อนนะเวลาเจอเหตุการณ์อย่างนี้แบบมันขยับไม่ได้จริง
ใช่แล้วก็นั่งมอเตอร์ไซค์เหมือนตอนที่ฉันทำไม่ได้

คืออ่านไปนิดเดียวใช่ไหมแล้วก็มาทัน

ไม่รู้จะนั่งยังไง ชีวิตนี้ โอ๊ยอะมา ครูตบเด็ก

กรณีที่เกิดขึ้นที่จังหวัดชายภูมินะฮะ
ก็หลังจากที่ตบลูกชายลูกเด็กชั้นมสองอายุสิบสี่จนแบบว่า
ฟันหักร่วงคาปากกันเลยทีเดียว
เด็กเล่าอย่างนี้ค่ะ ฟังดีๆนะ จ้ะ
เด็กเนี่ยก็เดินเข้าไปหาครูในขณะที่ครูเนี่ย กำลังจะซื้อน้ำ อ่า อ่า
โดยมีเศษเงินเหรียญที่ตนต้องการขอแลกคือเด็กอาจจะอยากขอแลก
ก็เลยไปบอกว่าขอแลกกับครู
แล้วครูก็บอกว่าไม่ใช่เพื่อนเล่นนะ
แล้วก็ไม่รู้ว่าครูโมโหอะไรอีก
ก็ใช้มือตบเข้าไปที่ใบหน้าจนหัวไปกระแทกกับชั้นเหล็กที่อยู่ข้าง
แล้วก็ยังจะเข้าไปตบซ้ำแล้วก็เตะซ้ำอีกหนึ่งที
คนไหนนะ นี่ไงที่เบลอหน้าเนี่ย
ก่อนเดินจากไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
ทำให้ตนเนี่ยเลือดกบปากฟันซี่หน้าหักไปสักหนึ่งซี่
แต่ตอนนี้อยากรู้จังเลยว่าเด็กเนี่ยเวลาไปพูดกับครูเนี่ยพูดยังไง
ครูครับผมขอแลกเศษตังค์ซื้อน้ำหน่อยครับ

เมื่อวันที่สามตุลาคมผู้ว่าราชการจังหวัดชายภูมิ
ก็ได้มีการสั่งให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทางต้นสังกัดนี้นะคะ
ก็เรียกได้ว่ามีเป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุดของโรงเรียน
พร้อมหน่วยงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด
หน่วยงานบ้านพักเด็กแล้วก็ครอบครัวจังหวัด
ตามพรบคุ้มครองเด็กแล้วก็เยาวชนเนี่ย
ร่วมกับนักสังคมสงเคราะห์แล้วก็หน่วยแพทย์
พร้อมทั้งประสานกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ที่เกี่ยวข้องให้ในการดำเนินคดี
ให้มีการเร่งติดต่อตรวจสอบนะข้อเท็จจริง
เพื่อที่จะเอาผิดทั้งทางวินัยราชการแล้วก็คดีอาญาโดยเร็ว
โดยที่นายประโมทภูมิพันธ์ผู้อำนวยการสำนักเขตพื้นที่
การศึกษามัธยมศึกษาเขตสามสิบจังหวัดชายภูมิ
เขาบอกอย่างนี้นะคะว่าล่าสุดได้รับการรายงานของ
การตรวจสอบข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นในเบื้องต้นจากโรงเรียนแล้ว
ซึ่งมีมูลข้อเท็จจริงแล้วก็เด็กถูกกระทำจริง
จึงได้มีคำสั่งลงไปในวันที่สองตุลาคมที่ผ่านมา
เพื่อที่จะย้ายครูคนดัง กล่าว นี้นะคะ ออกจากพื้นที่โรงเรียน โอ้ยโดน ย้ายเลย
เพื่อที่จะรอการตั้งกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริง
ที่เกิดขึ้นทั้งหมดโดยละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
ก็ต่อจากนี้ไปไม่เกินประมาณสักสิบห้าวัน
ก็เพื่อจะดำเนินการเอาผิดทางวินัยร้ายแรงเพิ่มเติมค่ะ

ขณะที่ครูที่ก่อเหตุก็ชี้แจงเพียงวาจาว่าเกิดความเข้าใจผิด
ว่าเป็นเหตุมาอีกเรื่อง
ส่วนผู้ปกครองแล้วก็เด็กก็ว่าอีกเรื่องตามหลักฐานที่มี

ที่เด็กพูดที่เราอ่านไปตอนต้นเนี่ยเป็นว่าขอแลกเหรียญครูเลยตบ

ก็มาลงบันทึกยอมรับผิดว่าทำเด็กจริง
เพราะว่าเกิดโทษะก็มีการลงไม้ลงมือนะฮะ

แต่โดนตบต่อหน้าคนเยอะนี่อายเหมือนกันนะ
แน่นอนแต่ตอนนี้เนี่ยวิธีการพูดเนี่ย
สันนิษฐานเรื่องวิธีการ

นะเราเสพข่าวเราจะต้องแบบว่ายั้งไว้หน่อย

ทำไมไม่ขอแลกกับแม่ค้าล่ะลูก

แต่ว่าเรื่องจริงเดี๋ยวรอตามข่าวกันต่อไป

ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะคะอันนี้โหดมาก
สำหรับลูกสำหรับลูกผู้หญิงอย่างดิฉันนะฮะ
จิตอ้างว่าเป็นแพทย์แล้วก็บอกวิธีทำลูกแฝด

ให้หญิงสาวที่อยากมีลูกแฝดนั้นถ่ายรูปของลับมาให้ดู

ดังนี่แหม่มโพดำเลยเพจดังนี่นะฮะ

วันนี้เลยเนี่ยนะฮะก็ได้แบ่งปันประสบการณ์จากคุณแม่คนหนึ่ง

โพสต์ไปถามในกลุ่มคนท้องเขาจะมีกลุ่มกันว่า
เนี่ยนะฮะอยากท้องทำยังไงอะไรอย่างนี้

แล้วถ้าครอบครัวในครอบครัวเราเนี่ยถ้าไม่มีแฝดเนี่ยนะคะ

คนก็จะเข้ามาเม้นต์กันเยอะเลยนะคะ

มาว่าให้คำแนะนำเรื่องการมีลูกแฝดได้
ตนเนี่ยให้ให้เจ้าหมอเนี่ยนะ
บอกให้คุณแม่สังเกตปากมดลูกตัวเอง
หากดูไม่เป็นนะให้ถ่ายรูปมา

ซึ่งพอขอดูหลักฐานการแพทย์เป็นหมอจริงหรือไม่เนี่ย

เป็นหมอโรงพยาบาลพญาไทยนั่นแหม

เป็นหมออยู่โรงพยาบาลที่จังหวัดปราจีน ต่อมาเมื่อตนไปขอใบรับรองก็ส่งภาพมา แต่ชื่อนามสกุลไม่ตรงกับในรูปที่ปักอยู่บนเสื้อ อ่าไม่ได้มีอะไรตรงกันเลย จึงถามไปว่าเขาก็เลยบอก อ๋อที่ไม่ อ่าฮะ
มีชาวเน็ตจำนวนมากมาแสดงความคิดเห็นพร้อมกับแนะนำ
ให้นำชื่อนามสกุลของหมอที่เราสงสัยเนี่ยไป
ไปสอบจากฐานข้อมูลของแพทย์สภา

ไม่พบข้อมูลจากแพทยสภาว่าคนนี้เป็นหมอ
นี่โรคจิตมากนะคะให้ทำอย่างนี้โรคจิตมาก

บ้าเขาใครจะมาถ่ายอย่างนี้เล่า

มันอยู่ที่ไข่การตกไข่ไข่ตกค่ะพี่

บ้ามันจะได้ไหมล่ะสติสตังค์มันจะดีไหมล่ะ

ใครที่จะไปเที่ยวทะเลกระบี่
ก็ต้องระวังนิดหนึ่งเพราะฝนฟ้าตกอย่างนี้นะฮะ
แมงกระพูนไฟนี่เพียบเลยค่ะจะบอกให้
อุทยานแห่งชาติเกาะพีพีเนี่ยเตือนนักท่องเที่ยวเลยนะว่า
ตอนนี้แมงกระพุนนะ อ๋อหน้าฝน
เออใช่ เนี่ยมันมาอย่างนี้เลยเนี่ย โอ้
มันมาเป็นแพร่อย่างนี้เลยนะจะบอกให้

หากโดนตัวเนี่ยอาจเกิดอันตรายอย่างแน่นอนนะฮะ
ก็แนะนำให้ระวังในการเล่นน้ำ
แล้วก็สาเหตุที่แมงกระพุนไฟมาเยอะเนี่ยก็แน่นอน
อันนี้หลายตัวไหมฮะมันจะอยู่ในหนึ่ง

เจ้าหน้าที่หน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติประจำทะเลแหวกนะ
อุทยานแห่งชาติหาดนพรัฐธารา
แล้วก็หมู่เกาะพีพีแจ้งต่อนายวรพฤษล้อมลิ้ม
หัวหน้าอุทยานว่าขณะนี้บริเวณเกาะไก่
ทะเลแหวกหมู่เกาะปอดะ
แล้วก็แหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของกระบี่
ได้ปรากฏมีแมงกระพูนไฟจำนวนมาก
ลอยเป็นแพร่บริเวณจุดดำน้ำเลยทีเดียว
ซึ่งช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่บริเวณดูปากการังของเกาะไก่

ที่รอยเป็นแพร่หนาแน่นอย่างที่เราเห็นตอนนี้นะ

จะไปดำน้ำดูปะการังเนี่ยอาจถูกโดนแมงกระพุนไฟได้นะมันจะเกิด
อันตรายมันจะคันเบิร์นไหม้เฟะเลยแหละฉันเคยเห็นเฟะ

ทำแก้ต่างขนาดนี้
พิมพ์ม้วนตีเหมือนไหม โอ้โหเลวจริงเลย

แบบในชีวิตไม่เคยเจอขนาดนี้มาก่อนเลยอะ

มันขยับไม่ได้เพราะว่า แต่ไอ้ฝั่งนู้นเขาก็ปล่อยไง
ฝั่งนู้นก็ปล่อยแต่ฝั่งนี้ค้างอย่างนี้เขาคงคิดว่าเออรถขึ้นสะพาน

โอ้โหไม่รู้เหมือนกันนะพี่แต่ติดมากติดจริง

นี่เธอรู้ไหมฉันให้เขาถ่ายว่าคนที่ไม่มาเนี่ยเป็นใคร
เขารู้เลยนะว่าเธอเป็นคนดี
แต่จะบอกให้นะ ตั้งแต่ทำรายการไม่เคยมีแบบ ใช่
ไม่เคยมีเข้าไม่ทันนี่คือครั้งแรกเลยนะ
ไปห้องน้ำแล้วก็ ครั้งแรกในชีวิตนะเนี่ย จริง ๆ แบบรถติดจริง ที่จะมาเฉียดฉิวทันพอดี ยังบอกไอ้นี่เลยว่ะหนุ่มรถติดเดี๋ยวก็
เจ้านะฮะเป็นเจ้าของห้องเนี่ยนะครับ ล็อกกรอนจาก

เคาะประตูเคาะประตู เคาะ วิ่งเข้าไปแล้วฮะ เป็นอุทาหรณ์นะสำหรับสาวที่อาศัยอยู่คนเดียวนะครับ
ซึ่งล่าสุดนะครับผู้ใช้ เฟซบุ๊คใบเตยนันทิการนะครับ
เป็นสาวเมืองน่านนะฮะก็ได้มีการโพสต์คลิปวิดีโอจากกล้องวงจรปิดนะครับ
บริเวณหน้าห้องพักของตนเองนะครับในคอนโดแห่งหนึ่งย่านรามคำแหง
คุณผู้ชมครับโดยเป็นภาพชายคนหนึ่งเนี่ยกำลังทำลับล่ออยู่นะครับ
อยู่ที่หน้าห้องก่อนที่ชายคนดังกล่าวนะครับจะเดินกลับเข้าห้องของตัวเองนะครับ
พร้อมกับได้มีการเขียนข้อความอธิบายว่าเหตุการณ์ดังกล่าวนะฮะ
เกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบกันยายนที่ผ่านมาเวลาประมาณสักสามทุ่มครึ่งนะฮะ
มีชายพยายามไขกุญแจนะครับเข้าไปในห้อง
ซึ่งตนเองก็มักจะลืมกุญแจเสียบคาไว้หน้าห้องนะครับ

เขาว่าอย่างนั้น ลืมกุญแจไว้หน้าห้องแม่คุณเอ้ย หายไปเดือนแล้ว รอดมาได้ยังไงเนี่ย
นอกจากนี้ชายคนดังกล่าวนะครับยังได้มีการสอดจดหมาย
ที่มีข้อความว่ามีอะไรให้ช่วยไหม
ตามกฎเราจะบอกเบอร์คนอื่นไม่ได้
จริงเป็นคนดีแบบนี้น่าจะบอกให้เต็มเบอร์ไปเลย

หลังจากนั้นนะฮะทางผู้หญิงก็เลยได้มีการไปแจ้งความที่สอนออุดมศุกร์นะครับ
แต่ไม่พบสารวัตรเจ้าของคดี
จึงคิดว่าคดีของตนเป็นเพียงคดีเล็กนะฮะ
ทำให้มีการมองข้ามนะฮะ
และหากวันนั้นตนไม่ได้ล็อกกรอนด้านในห้อง

หรือต้องให้มีเหตุการณ์เกิดขึ้นก่อน

ซึ่งขณะนี้เนี่ยตนก็เลยย้ายที่พักใหม่แล้ว

แต่ว่าเรื่องนี้มันสำคัญกว่าผู้หญิงมากนะ

แต่จริงแล้วต้องบอกอย่างนี้คือทางตำรวจเองนะใน
ในท้องที่ท้องที่มีเป็นพันๆเป็น

แต่ยังไงเนี่ยไอ้แบบเรื่องแบบนี้มันก็มีความจำเป็น

มันเกิดขึ้นกับคนในครอบครัวเราเองมันก็
เพื่อนร่วมโลกเราก็เป็นห่วงแล้ว อะพักสักครู่ ให้หาย เหนื่อย ค่ะเออ ไปเลยช่วงหน้าใส่ไข่ข่าวบันเทิงคนเดียวเลยนะ สี่ข่าว เอาไป ใช้ นี่เดี๋ยวกลับมา
มาเรื่องครูตบเด็ก
ใครนะยังว่างอยู่ ยังว่างอยู่
ใกล้ถึงแล้ว ถึงยัง

ร้อนนะเวลาเจอเหตุการณ์อย่างนี้แบบมันขยับไม่ได้จริง
ใช่แล้วก็นั่งมอเตอร์ไซค์เหมือนตอนที่ฉันทำไม่ได้ด้วย

ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดชายภูมินะฮะ
ก็หลังจากที่ตบลูกชายลูกเด็กเนี่ยชั้นมสองนะอายุสิบสี่จนแบบว่าฟันหักร่วงคาปากกันเลยทีเดียว
เด็กเล่าอย่างนี้ค่ะฟังดีนะ
เด็กเนี่ยก็เดินเข้าไปหาครูในขณะที่ครูเนี่ยกำลังจะซื้อน้ำ อ่า
โดยมีเศษเงินเหรียญที่ตนต้องการขอแลกคือเด็กอาจจะอยากขอแลก
ก็เลยไปบอกว่าขอแลกกับครูแล้วครูก็บอกว่าไม่ใช่เพื่อนเล่นนะ
แล้วก็ไม่รู้ว่าครูโมโหอะไรอีกก็ใช้มือตบเข้าไปที่ใบหน้า
จนหัวไปกระแทกกับชั้นเหล็กที่อยู่ข้างแล้วก็ยังจะเข้าไปตบซ้ำ
แล้วก็เตะซ้ำอีกหนึ่งที นี่ไงที่เบลอหน้าเนี่ย คนไหนนะ
ก่อนเดินจากไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยทำให้ตนเนี่ยเลือดกบปาก
ฟันซี่หน้าหักไปสักหนึ่งซี่แต่ตอนนี้อยากรู้จังเลยว่าเด็กเนี่ย

ครูครับผมขอแลกเศษตังค์ซื้อน้ำหน่อยครับ

ก็ได้มีการสั่งให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทางต้นสังกัดนี้นะคะ
ก็เรียกได้ว่ามีเป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุดของโรงเรียน
หน่วยงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด
หน่วยงานบ้านพักเด็กแล้วก็ครอบครัวจังหวัด
ตามพรบคุ้มครองเด็กแล้วก็เยาวชน
ร่วมกับนักสังคมสงเคราะห์แล้วก็หน่วยแพทย์เนี่ย
ให้เร่งลงไปช่วยเยียวยาสภาพจิตใจของเด็ก
ที่เกี่ยวข้องให้ในการดำเนินคดี
ให้มีการเร่งติดต่อตรวจสอบนะข้อเท็จจริง
เพื่อที่จะเอาผิดทั้งทางวินัยราชการแล้วก็คดีอาญาโดยเร็ว
โดยที่นายประโมทภูมิพันธ์ผู้อำนวยการสำนักเขตพื้นที่การศึกษา
มัธยมศึกษาเขตสามสิบจังหวัดชายภูมิ
เขาบอกอย่างนี้นะคะว่าล่าสุดได้รับการรายงานของการตรวจสอบ
ข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นในเบื้องต้นจากโรงเรียนแล้ว
ซึ่งมีมูลข้อเท็จจริงแล้วก็เด็กถูกกระทำจริง
จึงได้มีคำสั่งลงไปในวันที่สองตุลาคมที่ผ่านมา
เพื่อที่จะย้ายครูคนดัง กล่าว เนี่ยนะคะ ออกจากพื้นที่โรงเรียน โอ้ยโดน ย้ายเลย
มาประจำอยู่ที่สำนักงานสพมเขตสามสิบไว้ก่อน
เพื่อที่จะรอการตั้งกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริง
ที่เกิดขึ้นทั้งหมดโดยละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
ก็ต่อจากนี้ไปไม่เกินประมาณสักสิบห้าวัน
ก็เพื่อจะดำเนินการเอาผิดทางวินัยร้ายแรงเพิ่มเติมค่ะ
ย้ายและพักไว้ก่อนขณะที่ครูเนี่ยที่ก่อเหตุก็
ชี้แจงเพียงวาจาว่าเกิดความเข้าใจผิด
ว่าเป็นเหตุมาอีกเรื่อง
ส่วนผู้ปกครองแล้วก็เด็กก็ว่าอีกเรื่อง
ตามหลักฐานที่มีคนละเรื่องคือมันคนละเรื่อง อ๋อที่เด็กพูดที่เราอ่านไปตอนต้นเนี่ย
เป็นว่าขอแลกเหรียญครูเลยตบแต่ครูบอกว่าอีกเรื่องหนึ่ง
ก็มาลงบันทึกยอมรับผิดว่าทำเด็กจริง
เพราะว่าเกิดโทษะก็มีการลงไม้ลงมือนะฮะ
โทษะจากอะไรอะ สาเหตุจากอะไรไม่บอกแหละ
แต่โดนตบต่อหน้าคนเยอะนี่อายเหมือนกันนะ
แน่นอนแต่ตอนนี้เนี่ยวิธีการพูดเนี่ย
นี่ไงต้องสอบสวนก่อนอย่าเพิ่งตัดสิน
นะเราเสพข่าวเราจะต้องแบบว่ายั้งไว้หน่อย

แค่แบบขอแลกเหรียญนี่มันก็คงจะแบบ

เรื่องจริงเดี๋ยวรอตามข่าวกันต่อไปว่าทำไมถึงเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมาได้
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะคะอันนี้โหดมากสำหรับลูกสำหรับลูกผู้หญิงอย่างดิฉันนะฮะ
จิตอ้างว่าเป็นแพทย์แล้วก็บอกวิธีทำลูกแฝด
การทำยังไงรู้ไหมคะ ให้หญิงสาวที่อยากมีลูกแฝดนั้นถ่ายรูปของลับมาให้ดู
บอกว่าภัยร้ายใกล้ตัวคุณแม่ล่าสุดนะคะวันนี้เลยเนี่ยนะคะ
ก็ได้แบ่งปันประสบการณ์จากคุณแม่คนหนึ่ง

โพสต์ไปถามในกลุ่มคนท้องเขาจะมีกลุ่มกันว่า

แล้วก็มีแล้วถ้าครอบครัวใน

แล้วมีสิทธิ์จะมีลูกแฝดไหมคนก็จะเข้ามา

บอกให้คุณแม่สังเกตปากมดลูกตัวเอง
หากดูไม่เป็นนะให้ถ่ายรูปมา

ฐานการแพทย์ว่าเป็นหมอจริงหรือเปล่าเพราะว่ายังไม่ไว้วางใจนะคะ
ซึ่งพอขอดูหลักฐานการแพทย์เป็นหมอจริงหรือไม่เนี่ย
รอบแรกเขาก็ส่งมาว่าเป็นหมอโรงพยาบาลพญาไทยนั่น
แหม แต่ก่อนหน้านี้แจ้งว่าเป็นหมออยู่โรงพยาบาลที่จังหวัดปราจีน
ต่อมาเมื่อตนไปขอใบรับรองก็ส่งภาพมา
แต่ชื่อนามสกุลไม่ตรงกับในรูปที่ปักอยู่บนเสื้อ
ไม่ได้มีอะไรตรงกันเลยจึงถามไปว่าเขาก็เลยบอก

เจ้าของเรื่องก็เลยขอดูหลักฐานการแพทย์ให้ยืนยันมาเป็นหมอจริง
แต่เจ้าของเรื่องเอกใจแล้วก็ส่งเรื่องมาทางเพจว่า
สามารถจะสั่งสอนคนอะไรแบบนี้ได้บ้างเพราะมันน่าสงสัยมากแล้วก็เถียงไม่ขึ้นแล้ว
ทั้งนี้เพราะว่ามีชาวเน็ตจำนวนมากมาแสดงความคิดเห็นพร้อมกับแนะนำ
ไปสอบจากฐานข้อมูลของแพทย์สภา

ไม่พบข้อมูลจากแพทยสภาว่าคนนี้เป็นหมอ
นี่โรคจิตมากนะคะให้ทำอย่างนี้โรคจิตมาก

เออ บ้ามันจะได้ไหมล่ะสติสตังค์มันจะดีไหมล่ะ ทำในหลอดไงพี่
มีการเตือนภัยสำหรับนักท่องเที่ยวนะคะใครที่จะไปเที่ยว ทะเลกระบี่
ต้องระวังนิดหนึ่งเพราะฝนฟ้าตกอย่างนี้นะฮะ
อุทยานแห่งชาติเกาะพีพีเนี่ยเตือนนักท่องเที่ยวเลยนะว่าตอนนี้แมงกะพรุนนะ เออใช่เนี่ยมันมา อ๋อหน้าฝน
อย่างนี้เลยเนี่ยมันมาเป็นแพร่อย่างนี้

หากโดนตัวเนี่ยอาจเกิดอันตรายอย่างแน่นอนนะฮะ
ก็แนะนำให้ระวังในการเล่นน้ำ
นี่คือตัวหนึ่งหรือหลายตัวอันนี้หลายตัวไหมฮะมันจะอยู่ในหนึ่ง
ดูสิมันมาเป็นแพงนั้นเธอดูสิน่ากลัวไหมล่ะ

เจ้าหน้าที่หน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติประจำทะเลแหวกนะก็
อุทยานแห่งชาติหาดนพรัชธารา
แล้วก็หมู่เกาะพีพีแจ้งต่อนายวรพฤษล้อมลิ้ม
หัวหน้าอุทยานว่าขณะนี้เนี่ยบริเวณเกาะไก่เนี่ยทะเลแหวกหมู่เกาะปอดะ
แล้วก็แหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของกระบี่
ได้ปรากฏมีแมงกระพูนไฟจำนวนมาก
ลอยเป็นแพร่บริเวณจุดดำน้ำเลยทีเดียว
ซึ่งช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่บริเวณดูปากการังของเกาะไก่
ท่องเที่ยวเนี่ยนะเวลาจะไปดำน้ำดูปากการังเนี่ย
โดนแมงกระพุนไฟได้นะ
มันจะเกิดอันตรายมันจะคันเบิร์น
ไหม้เฟะเลยล่ะฉันเคยเห็นเฟะนี้เลยเฟะเฟะแล้วก็ตาย

ไม่ต้องเลยไม่ต้องมาทำแก้

พื้นที่พี่เคยเจออย่างนี้เออ โอ้โหแบบ

ฝนตกด้วยใช่ไหม จริงๆแจ้งสุทธิ
สารนี่แบบเฮ้ยควรจะต้องปล่อยบ้างนะ

ได้แบบมีชีวิตชีวา

มากติดจริง นี่เราอยู่ตรงไทย
ทีวีก็อยู่ใกล้สี่แยกสุธิศาเนี่ยคุณผู้ชม
ค่ตรงนี้เองนะแต่ตอนฉันมาไม่เห็นติดเลย สาวเตือนภัย นี่เธอรู้ไหมฉันให้เขาถ่ายว่าคนที่ไม่มาเนี่ยเป็นใคร
ทุกคนก็ถ่ายว่าเป็นเธอหมดเลยเพราะเขารู้เลยนะ
ว่าเธอเนี่ยเป็นคนดี แต่จะบอกให้นะ ตั้งแต่ทำราย
กล่าวนะฮะเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบ กันยายนที่ผ่านมาเวลาประมาณสักสอง สามทุ่มครึ่งนะฮะมีชายพยายามไขกุญแจนะครับเข้าไปในห้อง ซึ่งตนเองก็มักจะ

ยังได้มีการสอดจดหมายที่มีข้อความว่า
มีอะไรให้ช่วยไหม

ศูนย์ หก หนึ่ง สาม สาม สี่ เอ็กซ์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ เออนี่เขาไม่เขาไม่ได้บอกไว้หมด เออเขา

ตามกฎเราจะบอกเบอร์คนอื่นไม่ได้
ไม่จริงเป็นคนดีแบบนี้น่าจะบอกให้เต็มเบอร์ไปเลย
จะได้โทรไปขอความช่วยเหลือซะหน่อย เออเขาบอกว่า ใช่เอาเบอร์ เอาเบอร์มาวางไว้หน้าห้อง หน้าห้องผู้หญิง คุณได้ไหม ต้องช่วย ต้องให้ช่วยด้วย หนุ่มไงหนุ่มจะขอ เออ

นอุดมศุกร์นะครับแต่ไม่พบสารวัตรเจ้าของคดีจึง
คิดว่าคดีของตนเป็นเพียงคดีเล็กนะฮะ
มองข้ามนะฮะและหากวันนั้นเนี่ยตนไม่ได้ล็อกกรอนด้านในห้องเนี่ย
ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นเหมือนกันหรือต้องให้มีเหตุการณ์เกิดขึ้นก่อน
ถึงจะมีคนช่วยเหลือนะครับซึ่งขณะนี้เนี่ยตนก็เลยย้ายที่พักใหม่แล้ว
คุณสารวัตรนี่ไม่ใช่เรื่องเล็กนะหมายถึงว่าเขาอาจจะเข้าใจผิด
แต่ว่าอาจจะเรื่องอาจจะมีงานยุ่งแต่ว่าเรื่องนี้มันสำคัญกว่าผู้หญิงมากนะ
ไม่หรอกแต่จริงแล้วอะ แต่จริง ๆ แล้วต้องบอก มันมันร้ายแรงนะ มันเข้าไปได้
คือทางตำรวจเองนะในสอนอหนึ่งเนี่ยคดีเยอะมากนะ
ในท้องที่ท้องที่มีเป็นพันเป็นหลายพันคดีเลย อาจจะไม่พอนะฮะ จำนวนตำรวจไม่พอจริงนะ
แต่ยังไงเนี่ยเรื่องแบบนี้มันก็มีความจำเป็นที่จะต้องเจียดเวลาไปดูแล
ดูแลตัวเองนะคะคุณเจ้าของโพสต์นะคะเป็นห่วงค่ะ
ใช่เพราะถ้าเกิดว่าสุดท้ายแล้วมันเกิดขึ้นกับคนในครอบครัวเราเอง

คนเดียวเลยนะสี่ข่าวเอาไป
ใช้หนี้ เดี๋ยวกลับมา
เดี๋ยวกลับมา